เจ้านายส่งแมสเซจมาเตือนว่าให้อ่านข่าวเยอะๆ

จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้า ยี่สิบเจ็ด นะคะ

การก้าวรับแล้ว ว่า ขุนพลเป็นคนพิเศษ ยอมรับ แล้ว
ขุนพลนี่เมื่อก่อนเป็นแฟนกับทางคุณไอซ์ใช่ไหม ใช่
แฟนเก่า ขุนพล

คือก่อนหน้านี้เนี่ย ใคร พี่น้องกันใช่ไหม

วา อันนี้ชาญอิสระเหรอ? ใช่
น่าจะทำพวกอสังหาเนอะใช่ไหมน่าจะอสังหานะ
ที่ว่าตอนนั้นรถรถเฟอรารี่ระเบิดใช่ไหม?

เพราะไอซ์เขาก็มีแฟนอยู่เราต้องให้เกียรติไอซ์

มดดำไม่เคยให้เกียรติใครอยู่แล้วมดดำบอก จ้า

หนุ่มผู้ให้เกียรติหนุ่มผู้ไม่ชอบรู้เรื่องชาวบ้าน

เนี่ยนับถือเธอจริงเธอเก่งจริง
จริง เฮ้ย เหนื่อย แล้วยังไง
คือก่อนหน้านี้จักรจันทร์อคัมศิริเขาออกมาโพสต์รูปนี้

หลังจากนั้นเอ หลังจากนั้นพี่เอสุภาชัย

ใช่ก็เลยไปถ่ายรูปเขากำลังจุ๊บแก้มกันในงานวันเกิด
ทางน้องเกรซเขาก็เลยออกมายอมรับว่า
ตอนนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยคบกันเป็นเพื่อนสนิท
เป็นคนที่พิเศษดูกันอยู่ดูดูกันอยู่

เมื่อวานเธอนินทาอะไรฉันน่ะ จริง เออ ตก

นะอ่านข่าวต่อนะ แล้วเขาก็บอกว่าตอน

ไอ จี แบบนี้ แต่ก็โทรไปให้พี่เอลบ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย อืม

นึงอะมันลบไม่ทันหรอกถ้ามีคนอย่างแอง
จี้อยู่อย่างเงี้ยแป๊บเดียวนางแคปเลยส่งต่อทุกคนเลย
แองจี้โพลิพลัส เออแองจี้โพลิพลัสเนี่ยนั่งอยู่
เนี่ยเลย นะ คุณไป คุณไปบ้าเขาอย่างนั้นเขาเขาเป็นหนึ่งในกรรมการ
ที่ลงชื่อสิบนั่นนะสิบฉายานะ
จริงเหรอ ว้าย ตาย ละ เออเดี๋ยวคุณจะ โดนนะผม จะบอก ให้
นี่นะแองจี้นะครับหนึ่งในหลาย

บอกว่าเขาเคยไปเจอเจอกับพ่อแม่ฝ่ายชาย

ไปอะไรแบบนี้ ก็ทุกคนก็ต้องพูดอย่างนี้แหละไฟเหลืองนะ
แต่จริง ๆ นะ เชื่อไหมถ้าทุกคู่สมัยเนี้ย
แต่หนิงก็เป็นคนไม่ค่อยรู้เรื่องดารานะ โอ้โห
สิว่าเรื่องพัฒนาการลูกรู้ถึงไหนแล้ว

เขาบอกพี่หนูเป็นคนไม่รู้เรื่องดารา

หนิงผู้ไม่รู้ หนิงผู้ไม่รู้
นิงผู้ไม่ไปงานวันเกิดดาราเหรอ

งานไหนขาดหญิงเขาจัดกันไม่ได้หรือยังไงฉันไม่เข้าใจ ก็ฉันเป็นคนที่ว่า
เพื่อนรักไงเพื่อนเยอะไงโอเคปะล่ะ

แล้วมดดำกัญชัยอะ เป็นสองคน
ที่คบไม่ได้อะ เอ้ามาถึง ฉาย

บันเทิงแห่งประเทศไทย สามสิบกว่าคน
สามสิบกว่าคนคัดเลือกมาแล้วเหลือสิบ คน เมื่อ ตอนสี่โมงเย็นนี้เพิ่งจบใช่ไหมฮะเขาบอกว่าจากอ่า

เขานะใคร ชกนักข่าวเขาบอกวันนี้เขาไปใช้ที่ช่องเก้า ฉายาทั้งหมดเนี่ย

รวมทั้งสิ้นเนี่ยสามร้อยห้าสิบแปดฉายาแต่คัดกันจนเหลือแค่แบบสิบคนน่ะ

ยาแรกอะคุณปีเตอร์คอปดารันดอล

รู้ว่าเป็นพิธีกรมายาวนานแล้วรู้พวกเรามันยังใหม่อยู่

เฮ้ยทำไมต้องเป็นทุยอะทุยนี่แปลว่าอะไร ไม่แล้วทุยนี่แปลว่าอะไร เจ้าทุยอยู่ไหน ไงเขาร้องเพลง
วัววัว ควาย เจ้าทุยอยู่ไหนเพลงที่ทำให้ปีเตอร์เกิดไง ใช่ แต่ทำไมต้องเอาทุยขึ้นนะเหมือนกับเขา ลืมอะไรบางอย่างจน
คนคิดถึงปีเตอร์ก็คิดถึงเพลงไอ้ ทุย ก็เลยเป็นทุยทิ้งเมียถึงเจ้าทุยเจ้าทุยเจ้าทุย อยู่ไหนอะไร นะ เห็น นั่นม้า ม้าร้องเฉยเลยงงมาก ม้า ร้อง นี่ เห็นเขาบอกว่าตอนแรกเขาบอก

กลับมาเคลียร์กันแต่จนทุกวันนี้ก็ยังไม่ เคลียร์กัน นะเออยังไม่เคลียร์กันนะเออ ก็ยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์ แต่อันนี้เด็ดกว่า

ในขณะที่ใบอนุญาตรอบแรกที่ออกมา

ไปเช็คหน่อย สี่จี ก็เหมือนกับว่าเป็นเป็นคลื่นที่แรง

รวบรวมรายชื่อคนท้องก่อนแต่งไง หล่อนท้องก่อน

มาใส่ดิฉันเข้าไปด้วยว่าดิฉันท้องก่อนแต่ง
ฉันเคืองมากนะบอกเลย จริงเหรอไม่ใช่นะ

เออสามียอมท้องด้วยก็บุญ

อันนี้แองจี้น่าจะเป็นส่วนเกี่ยวข้อง

จี้บอก หนูนะของหนูเป็นนางฟ้าฟรีแลนซ์ อันนี้ ฟ้าฟรีแลนซ์

อ่านแต่ข่าวนี้ทั้งวันอยู่กี่อาทิตย์
ถ้าจะเขียนอย่างนี้เนี่ยด่าเขาตรงๆเลยดีกว่าไหม

ซึ่งเวลาที่นักข่าวเขาสรุปปุ๊บ
เขาก็จะโทรไปหาดาราว่าชื่อนี้นะชื่อนี้นะ ไม่แต่

อย่าไปคิดอะไรมากเลยดาราที่ถูกตั้งอะเพราะอะไรรู้
ดาราปัจจุบันนี้เมืองไทยมีกี่คนเยอะมาก
หลายร้อยแบบจะพันคนหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่คุณมีชื่อติดสิบคน

รับความสนใจเพราะฉะนั้นอย่าไปโกรธสื่อเขาเลย
ปีหน้าช่วยตั้งให้กัญชัย ผมเคยโดนแล้ว โอ้อย่า

สาบานว่าไม่โกรธ สาบาน ไม่โกรธ

ก็ไม่รู้เหมือนกัน ชอบใช้ลิ้นไง ชอบใช้ลิ้น

มันไม่ใช่ของเมย์โดนเข็มแทงใจตอนนั้นน่ะ

มาคนที่สี่คุณเจนนี่ค่ะ

ก็คุณกุ้งคุณกุ้ง คุณกึ้ง

ทำไมอะไว้ถามจริงเมื่อกี้พูดสตุดการ์ด
ฉันนึกว่าเป็นเมืองอยู่ที่อินโดไม่ได้อ่านสคริปต์ก่อน

เพราะรู้สึกว่ามันพูดถึงตัวเองใช่ไหม

กำลังอ่านอยู่ว่านักข่าวเขามอบอะไร

มือฉก ดกกาแฟยังไงจ๊ะ อะ

เจนนี่ก็มีข่าว spark ลับๆกับทายาทกาแฟ

ที่คุณกึ้งกับคุณจ๋าเนี่ยระหองระแหงกันอยู่ใช่ไหม

บถ่ายรูปเขาว่าชอบไปทำบุญด้วยกัน

อาจารย์เอกเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็น หมอดูหมอเอก

เป็นหมอดู ตอนนี้ดาราทุกคนไปหา

แต่เขาบอกเจนี่กับกึ้งเนี่ย

เห็นเขาว่าอย่างนั้นอันนี้แกมาหลอกถามฉันนี่เรื่องอะไรล่ะ ฉันไม่รู้ ฉันเป็นคนไม่รู้เรื่องอะไรในวงการบันเทิงเลย ไหนเล่าไหนเธอเล่าเธอ พี่หนิงผู้ไม่รู้ ไม่เคยรู้ หนึ่ง
นิ้งถึงขั้นคลั่งแล้วไม่ใช่

คลั่งแล้วเรื่องคนอื่นเนี่ย ไม่ใช่ คือใครใคร ไม่ได้

เนี่ยนะเขาก็ยังไม่เปิดปากนะว่าเขาเป็นแฟนกันนะ
แต่ว่าภาพเนี่ยจับว่ายังไงก็ดูแล้วว่ายังไงเขาคบกันแน่นอนแหละ
แต่เขาบอกว่าทางคุณแม่คุณกึ้งก็เริ่มจะเห็นด้วยแล้วนะ
อะมา คน ที่ห้า คนที่ห้าอ่าคนที่ห้า คือ รักแล้วใช่ไหมคือรักแล้วอีกหนึ่ง คนโอ้โหพ่อไม้ คลายมน พ่อไม้เหมือนแบบว่า โตโน่ ภาคินแต่หล่อขึ้นจริง ๆ หล่อเลยข่าว ต่อไป อันคนที่ห้าโตโน่ภาคินอืมอืมโตโน่ภาคิน อะไรกัน โตโน่โต โน่ อ่าตลอด ขึ้น ก็คือตอนที่เขาคบกันไงหลาย ทำไม มน มนมนออกไป
คนพวกแฟนคลับก็จะไปเขียนว่าโตโน่ต้องโดนของ
จากแตงโมแน่ๆ เพราะตอนนั้นมีกระแสมาต่อต้าน
แบบไม่อยากให้คบกัน แล้วพอถึงเวลาแล้วเนี่ยเขา
ยังเดินหน้าคบกันจะแบบว่าโดนบอยคอตไม่ให้งานละครเขาก็ยัง
คบกันอยู่ไง แล้วพอตอนนี้คือแบบเหมือนมนต์เสน่ห์ออกไปอืม
แล้วเลิกกันแล้วโตโน่กลับมาดังใหม่ได้อีกรอบนึงอย่างนี้ไง นี่ไงเดี๋ยวเขามาออกรายการทอล์กทะลุดาว
เดี๋ยวมาใช่ไหม เจอกับหมอลักษณ์เลยนะ เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วอัดแล้ว หมอลักษณ์หมอลักษณ์โกรธ เหนื่อย หมอลักษณ์โกรธ
อะนี่เรียกว่าเบาๆนะคุณผู้ชมค่ะ

เดี๋ยวพักให้พี่หนุ่มกับมดดำเขาตีกันหรือว่า

เดี๋ยวกลับมา